เริ่มกันที่กิจกรรมให้คุณผู้ชมตื่นกันเลยดีกว่ากับคู่รักนักวิ่งขวัญใจมหาชนค่ะ
ดิฉันยกตำแหน่งนี้ให้เลยนะคะสำหรับคุณก้อยแล้วก็คุณตูนนั่นเองนะคะบอกเลยว่าไปที่ไหนใครใครก็รักนะคะ
เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยสดใสกันเหลือเกินเช้านี้นะคุณสดร้อนชวนคนไปทำความดีกันอีกแล้ว
ชวนกันมาวิ่งในโครงการกาบคนละกาบค่ะเป็นโครงการการวิ่งของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ซึ่งงานนี้แน่นอนว่าทั้งคู่เป็นสิทธิ์เก่าของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
คุณก้อยจบคณะนิเทศส่วนคุณตูนจบคณะนิติ
ก็คณะเนี่ยสองคณะนี่เขาอยู่ข้าง
ก็ใจดีให้สัมภาษณ์ถึงแพลนการวิ่งการกุศลปีนี้แหละ
เดี๋ยวบอกว่าจะลุยต่อในระดับภูมิภาคด้วยนะ
รวมไปถึงงานคอนเสิร์ตจะมีขึ้นอยู่แล้ว
กับสิบกุมภาพันธ์นี้พี่ตูนซุ่มซ้อมอย่างหนักเลยค่ะ
เพื่อให้สมกับที่แฟนรอคอย
แล้วก็ซื้อบัตร หนึ่งแสนสามพัน ใบขายหมดเกลี้ยงไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยจ้า
แล้วเราก็เลยเหมือนกับล้อกับโครงการเก้าคนละเก้า

ศิษย์เก่าพี่แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนิเทศศาสตร์จุฬาทุกท่าน
ซึ่งผมว่ามันดีมากตรงที่ทุกคนจะได้
นอกจากจะได้เรื่องของสุขภาพแล้ว
ทุกคนยังจะได้ส่งต่อ ส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ส่งต่อความช่วยเหลือไปให้กับทางโรงพยาบาลศิริราชที่ทุกวันก็ทำงานหนักเพื่อพวกเราทุกคนอยู่
เท่าที่ซ้อมมาเดือนกว่าสนุกมากในห้องซ้อมสนุกมาก
แล้วก็รอที่จะขึ้นไปราชมังสองรอบในวันที่เก้าและสิบ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสองวันที่ประทับใจมากสำหรับไม่ตัววงเอง